ดูกันเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณบุ๊คโปรยไปแล้วคุณผู้ชมลองดู
เนี่ย อะไรฮะ นักเรียนตกลงมาจากอาคาร ใช่ฮะ
น้องเขาคงไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วอยากจะกระโดดหรือตกลงมาเฉย
แต่ได้ข้อมูลมาว่าคุณครูให้ไปทำความสะอาด ใช่
แล้วปรากฏพลัดตกค่ะคุณผู้ชมลองดูนะคะ

หน่อยนะฮะ
แหละคุณผู้ชมฮะเด็กนักเรียนคนอื่นเขาถ่ายไว้ได้
แล้วเขาบอกแบบนี้โอ้ยสงสารน้องสงสารน้อง
แล้วนี่เกือบสามสิบนาทีแล้วรถพยาบาลทำไมยังไม่มาสักที
คุณแล้วดูดิตกลงไปสภาพแบบนั้นน้องบาดเจ็บนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อายุสิบสี่เองด้วยพลัดตกจากอาคารเรียนค่ะแห่งหนึ่งค่ะ
เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสังคมจังหวัดน้องคาย
เพื่อนนักเรียนถ่ายคลิปไว้ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่
ช่วงบ่ายของวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
หลังจากเกิดเรื่องค่ะก็มีทางโรงเรียนแจ้งรถพยาบาล
มารับตัวไปส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ

คุณดูนะคะเพื่อนต้องมานั่งพัดแบบนี้ค่ะ
แล้วต้องเอ็กซาเรย์สมองด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ
ก็ปรากฏว่าปกติแต่คุณ
น้องมีอาการกระดูกข้อมือขวาหักนะคะ

แล้วคุณคิดดูน้องเป็นนักกีฬาด้วย

คุณรู้ไหมเสร็จแล้วต้องมารักษาตัวนี่
ยังไม่รู้เลยนะว่ากว่าจะหายวันไหน
แล้วทางโรงเรียนก็มีการส่งตัวแทนไปเยี่ยมอาการของน้อง
มีการมอบเงินเอาไว้สักประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท

แต่เรื่องนี้คุณมันกลายมาเป็นประเด็น

รถพยาบาลเนี่ยกว่าจะมารับน้องไปโรงพยาบาล

ที่ทำให้ทั้งนักเรียนและครอบครัวผู้เสียหาย

เพราะผู้บริหารของโรงเรียนให้นักเรียน
เพื่อนนักเรียนที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้ได้
ลบโพสต์ในโซเชียลทิ้งทั้งหมด

ก็เลยอยากเรียกร้องให้ผู้บริหารออกมาแสดงความรับผิดชอบ
จากให้นักเรียนลบโพสต์ในโซเชียลทิ้งทั้งหมดแล้ว
ยังมีคำพูดประโยคนึงเหมือนว่าเด็กนักเรียนหญิง

รู้อยู่แล้วว่าอาคารมันเก่าอาคารไม่ปลอดภัย

คงไม่มีครูสั่งการให้เด็กไปทำความสะอาดหรอก
คุณผู้ชมนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่นะครับ

ตอนนี้กูเห็นแล้ว จะลบก็ลบซะ เนี่ยโอ้โห
คุณผู้ชมจริงยังมีแบบเสียงยาวเลยนะฮะ
สั่งให้ลบคลิปทั้งอะไรแบบนี้แล้วสร้างความเสียหายกับโรงเรียน
แต่ทีนี้ผู้ปกครองและเด็กนักเรียนเขาเห็นคลิปนี้ได้ยินคลิปนี้แล้ว
เสียใจ บอกว่าเด็กเนี่ยจะลงไประเบียงเองได้ยังไงถ้าครูไม่สั่งให้ไปทำความสะอาดใช่เสียใจสิคุณ
ใช่แล้วตอนนี้นะคะทางฝั่งของน้องที่บาดเจ็บครอบครัวเนี่ย
เขาก็ไม่โอเคแน่นอนพอมันมีคลิปเสียงแบบนี้เผยแพร่ออกไป
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เลยไปติดต่อพูดคุยกับผู้ปกครองของน้องเด็กหญิงสิบสี่ที่บาดเจ็บ
บอกแบบนี้ว่าทางโรงเรียนมาอ้างว่าเด็กประมาทตกลงไปเอง
ขอความเป็นธรรมเถอะไม่อยากเรียกร้องอะไรมากไปกว่านี้
ในขณะที่น้องคนเจ็บเนี่ยก็บอกว่าถูกครูนี่แหละใช้ให้ไปเก็บขยะตรงระเบียง
แม้รู้ว่าอันตรายแต่ก็ต้องทำค่ะ
วันเกิดเหตุเนี่ยใครเป็นคนสั่งน้องวิวให้เข้าไปทำความสะอาดตรงนั้นครับ

คุณครูเลยใช่ไหมครับสาเหตุที่คุณครูสั่งให้ไปทำเนี่ยเพราะอะไร
หนูคุณครูบอกว่าหนูใส่ชุดพละไปคนเดียว แล้วก็เลยให้หนูขึ้นไปทำ

พอหลังจากที่เราตกลงมาแล้วเนี่ยใช้เวลานานไหมรถโรงพยาบาลที่ถึงจะมารับเราได้
ประมาณสามสิบกว่านาที สามสิบ
หน้าที่แล้วเหรอ
ก็คือสองประเด็นใหญ่นะครับก็คือหนึ่งเธอถูกใช้ให้ไปทำความเสบียง
ไม่ได้ลงไปยืนเองนะครับสองรถพยาบาลมาช้าเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนต้องปรับปรุงนะคุณ

ที่เด็กบาดเจ็บแล้วรถพยาบาลมาช้าขนาด
ช้าด้วยใช่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยพอเรื่องมันแบบนี้เนี่ย

ผู้สื่อข่าวเราพยายามติดต่อนะทางโรงเรียนให้ชี้แจง
แต่ผู้บริหารบอกว่ายังไม่สะดวกค่ะ
เราติดต่อแล้วนะอยากฟังความจากทางโรงเรียนด้วย